ผมบอกเลยว่าโอ้โหเรียกว่าสอนให้เด็กจดจำ
และเชื่อว่าเด็กจะจำจนวันตาย
โอ๊ยอะไรนะ
ดูดิ นี่ครูนะ

ตาแต่งตัวแบบนี้เนี่ย

แต่งตัวเป็นคนบ้าวิ่งไล่ล่านักเรียน ที่เป็นลูกเสือ โอ้โอ้คุณครูคะ

เออไม่ต้องเด็กหรอกผู้ใหญ่เห็นก็วิ่งฮะ

ครูมาทำอะไรที่นี่คะ แล้วนี่คะ

เนี่ยครู นอนอยู่ตรงนี้เขาเขาแกล้ง นี่คนเล่ร่อนนะคุณ
แกล้งเป็นคนเร่ร่อนนอนอยู่ตรงนี้แต่เล่นเสมือนบทบาทเลยทีเดียว
เสื้อก็ขาดรุ่งริ่งด้วยค่ะผมเผ่ารุงรังโอ้คุณครู
เห็นแบบนี้แล้วก็ตกอกตกใจ
แต่ที่เป็นไฮไลท์จริงต้องเจอกับนี่เลย
เดี๋ยวจะให้ดูภาพบรรยากาศว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
หลับตาพร้อมแล้วนิ่งๆ ก้มลง มือตาขึ้นมา

สูงมาอย่างนี้

เอาจะอยู่เหรอ ผีโผล่ออกมา ไม่อยู่แล้ว
ผีที่ไหนคะ เนี่ยไม่เห็นเหรอ

กำลังท่องอธิษฐานกันอยู่

เพราะว่าจะเริ่มเดินออกเดินทาง

มันโผล่พวดมาอย่างเงี้ย
ครูหรือผีเสื้อสมุทรคะ อ๋อคุณครู ครู นี่ก็ครูอีกแล้ว
แล้วคุณครูมาทำแบบนี้ ทำไม คุณ ดูหน้าเด็กก่อน จะอยู่แล้ว
มีบางคนลุกไม่ทัน ด้วย อะ ลุก ไม่ทัน น่าจะฉี่แตกค่ะ
ไม่ถึงขนาดนั้นเพียงแต่ว่าวิ่งไม่ทันเพื่อน

บางคนคุณเคยเห็นไหมบางคนผีมาวิ่งหนีวิ่งลงตุ่มลงตุ่ม

เออยกมือไหว้มิ่งไว้ออกเพราะว่า
ทำไมอะคะทำไมคุณครูต้องเป็นแบบนี้
คือเขาทำแบบนี้เพื่อเป็นการสอนสั่งนักเรียน

ลักษณะแบบนี้คือเป็นการให้ความรู้กับเด็กนะครับ
บอกว่าไม่ว่าจะเป็นการทำอะไรภายในชีวิตมันต้องมีสติ
มันต้องเช็คสังเกตให้ดีว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเนี่ย
มันใช่จริงหรือไม่อย่างเช่นฐานนี้
ผีโผล่ออกมามันใช่ผีจริงเหรอ เด็กมีสติไหม
เออเนี่ยพอโผล่มา
โอ๊ยกระติกน้องกระติกน้ำคว้าไปด้วย

ค่ะ เด็กๆได้เรียนรู้จริง ถือว่าได้เรียนรู้
อยากเห็นเปิดวาร์ฟคุณครูหน่อยได้ไหมคะ
มาแต่งแบบนี้เนี่ยคือไม่ได้นอนเหรอครับเบ้าตาเขา

ก็เห็นไกลก็กลัวแล้วดูใกล้ยิ่งน่ากลัวไปใหญ่เลยเชียว

แล้วอย่างที่บอกมี สามจุดสาม ครูที่แต่งตัวแตกต่างกันออกไป
งั้นไปดูภาพรวมนี่เห็นไหมสามคนนี้

เล่นเอาซะคุณครูด้วยกันยังกลัวเลยนะครับ แม่สวมบทบาทเนี่ยได้

ถามเลยครับ สมมุตินะครับสมมุติ สมมุติว่าถ้าครูล้างหน้า
แล้วครูเจอแบบนี้คุณตกใจไหมครับครู

แต่มันมีที่มาที่ไปผมเล่าแบบนี้แล้วกันกับ
สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับเนี่ยโอ้โห
อะไรคะผลพวงจากการที่วิ่งหนี
คุณครูที่แต่งกายเมื่อสักครู่วิ่งจนไข่แตก
ส่วนนี้วิ่งจนร้องไห้ โอ้ตกใจเหรอลูก
ขวัญเอ้ยขวัญมาเนอะ ส่วนคนนี้เนี่ยนะครับ เรียกได้บอกว่า เป็นไงฮะ

นี่เกิดขึ้นที่อีสานใช่ไหม ค่ะ
พูดอะไรไม่ออกเลยอันนี้ร้องไห้ด้วย
อันนี้ช็อกอันนี้ช็อกมันเป็นภาพความน่ารัก

เพราะว่าคุณครูที่นี่นะครับที่โรงเรียนแห่งนี้
โรงเรียนชุมชนเชียงใหม่พัฒนาอยู่
อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะ เขาทำแบบนี้เนี่ยเพื่อให้เหล่าบรรดาลูกเสือ เนตรนารีได้รู้จักเรียนรู้ถึง จ้า
การที่มันเกิดขึ้น การไปเจอกับสิ่งต่างๆที่ทำให้เราตกใจบางทีเราต้องใช้สติให้มากดูให้เห็นให้ชัดเจนก่อนว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามันคืออะไร ค่ะ ใช่ อื
แล้วค่อยตัดสินใจจะทำสิ่งอะไรต่อไป มันเหมือน เป็นการสอนประสบการณ์ชีวิต อืม ใช่ให้เด็กๆมีสตินะคะ แล้วค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจ นะว่าเราจะ ทำอะไร อืมอืม เออ เตรียม
เพราะว่าเอาจริงโตเป็นผู้ใหญ่เราต้องเจออะไรอีกเยอะแยะมาก
ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยเห็นไหมคนบ้าเอ่ยนะคนเร่ร่อน
บางทีในชีวิตจริงจะเจอแต่วัยขนาดนี้อาจจะยังไม่ได้เจอคุณ
ก็เลยลองจำลองสถานการณ์มาเด็กจะได้เตรียมพร้อมเอาไว้
แต่ทั้งหมดทั้งมวลปลอดภัยนะคะไม่ได้มีอันตรายใดคุณครูเขาดูแลอย่างใกล้ชิดอยู่แล้วแหละ